ไปที่จังหวัดกระบี่นะคะผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบสามปีมนุษย์ลุงค่ะ
ควงขวานไปเลยนะคะไปใช้ขวานเนี่ยทุบลิ้นชักที่เขาเก็บเงินภายในร้านกาแฟ
ซึ่งอยู่ในปั๊มพีทีค่ะปรากฏว่าเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณดูนะพยายามที่จะงัดจะแงะจะแงะจะงัดสุดท้ายเนี่ยคือมันแข็งแรงแน่นหนามาก
แล้วมัน ไม่ออกสุดท้ายก็ใช้ขวานจามไปแบบนี้ค่ะ โอ้ย

ซึ่งอยู่ภายในปั๊มน้ำมันพีทีริมถนนอุตรกิจอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบสามปีคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ขวานพยายามที่จะงัดลิ้นชักเก็บเงินแต่ตอนนั้นไม่สามารถเปิดลิ้นชักได้
ก็เลยหยิบกาแฟติดมือไปหนึ่งขวด
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนของวันแม่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
จากนั้นคนร้ายเนี่ยเดินทางไปที่สำนักงานซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านกาแฟ
แล้วก็ทุบประตูเข้าไปขโมยเงินนะคะจุดนี้ขโมยได้ไปสามพันบาทนะคะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปตำรวจโรงพักเมืองกระบีก็พยายามที่จะเร่งแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปสอบปากคำพนักงานภายในปั๊มน้ำมันพีที
ที่สุดแล้วก็ทราบนะคะว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายเพิ่มภูมิจารุกิตติยุทธอายุห้าสิบสามปี
ก็มาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้บ่อยครั้งรู้จักมักคุ้นกับพนักงานของปั๊มเป็นอย่างดี
สุดท้ายแล้วก็มาเป็นโจรเสียเองเนี่ยนะคะ
จากนั้นตำรวจก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวนายเพิ่มภูมิได้ที่บ้านพัก
แล้วก็ยึดของกลางที่ใช้ก่อเหตุก็คือเป็นขวานความยาวสักประมาณหนึ่งฟุต
เสื้อผ้าวันที่ใช้ก่อเหตุรวมทั้งเงินสด สามพัน บาท
จากนั้นก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ลักทรัพย์และทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
เบื้องต้นผู้ต้องหาเองเนี่ยสารภาพบอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่าไม่มีเงินใช้
ก่อนหน้านี้น้องสาวส่งเงินมาให้ใช้แต่ระยะหลังเนี่ยกลับขาดการส่งไง
ประกอบกับเขาเองก็ได้ไปสมัครงานหลายที่แต่ไม่มีคนรับเข้าทำงาน
ตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมดูไว้แล้วอย่าทำเป็นตัวอย่างนะคะ